นราวัลมาเปิดเผยเคล็ดลับการพิชิตใจสามีอย่างพี่ลิฟสุพจน์ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้นะแสนจะเจ้าชู้นะ
แต่เธอก็เอาอยู่ด้วยวิธีการเอาใจใส่นะคะ
ตอนนี้ก็เลยกลายมาเป็นคุณพ่อติดลูกสาวไปซะแล้ว
แถมน้องพราวเนี่ยยังฉายแววลูกไม้ใต้ต้นนะคุณ
ไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงมาแล้ว

งานนี้คุณแม่จะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ ก่อนนะถ้าถามถึงเรื่องว่าอยากเล่นละครไหมอยากร้องเพลงหรืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับในวงการไหมเขาจะไม่เลยแต่หลังๆเริ่มพอเริ่มแปดขวบมาเริ่มเก้าขวบเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มรู้สึกสนใจเรียนเต้นอยากร้องเพลงอยากเหมือนป๊าอยากทำงานเหมือนป๊าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงแต่หญิงว่าเขาห่วงนะ ก็ธรรมดาของคนเคยเจ้าชู้ก็ต้องห่วงลูกสาวเป็นธรรมดาก็คืออยากให้
เขาเรียนเป็นหลักก่อนแต่ว่าถ้ามันมีเวลาว่างที่เขาจะทำเสริมได้ก็ยินดี

ก่อนหน้านี้มีคนถามถึงบ่อยว่าเล่นไหมเล่นไหม

แต่ตอนนั้นเขายังขี้อายเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อาย
เขาเริ่มโตอาจจะเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็อาจจะดีขึ้น
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าน้องพราวเนี่ยจะมีผลงานให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่า
แต่เรียกว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ